ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ข้ามไปเลยแบบนี้ค่ะ
ก็หมายความว่ารับเงินไปเลยค่ะ

ไม่ต้องร้องเลยพี่อีท
พี่อีทตั้งแต่ทำอาชีพเกษตรกรมานี่
เงินสี่หมื่นนี่เคยได้มามั่งยังคะ?

ทุกวันนี้พี่อีทยังทำเกษตรอยู่ไหมเนี่ย?

ตอนนี้อยากได้สองอย่าง

พอเวลาคิดถึงเขาห่วงเขา

กลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุ

ไอซ์อยู่กรุงเทพกับอยู่ที่บ้าน

ไม่ได้ไปออกไปไหนก็ทำงานทุกวัน
ขนาดเป็นไข้ยังไม่หยุดทำทุกวันค่ะ
คะแม่เป็นตัวอย่างอะไรให้เรามั่งลูก

อดทนมากเวลาแกทำงาน

พอเพียงไม่เคยใช้เงินเยอะอยู่บ้าน

แอนคะแม่เป็นตัวอย่างอะไรให้เราบ้างคะ

เหมือนเป็นทั้งพ่อทั้งแม่

พ่อไม่ค่อยมีเวลาให้หนูหรอก

ทำงานอะไรไม่เคย อู้ ไม่เคยเกี่ยง ทำได้หมดทุกอย่าง

เป็นวัยที่กำลังจะเข้าสู่

ผ่าน สามสี่ ปีนี้ไปได้แล้วหนูจะ
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะเข้าใจอะไรมากขึ้น

ตั้งใจไปในทิศทางที่ดี
บางทีไปเที่ยวเตรบ้าง

แต่อย่าให้มันเยอะจนเกินงาม

เมื่อทำเพื่อตัวเองแล้วอันนี้ส่งที่จะได้คือ

ไอซ์จะได้รับด้วยครอบครัวจะได้รับด้วย

แปดหมื่นนะครับเพื่อใช้หนี้ทกศ.
หกหมื่นหนี้นอกระบบอีก

มีมูลค่าหกหมื่นบาทครับ
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาครับ
อีทนะไม่รู้ว่าบาดลึกเข้าไปถึงในหัวใจของพี่อีทไหมเพลงนี้

บาดไปในทางลบหรือบาดไปในทางบวก
คือบาทบาทตรงที่ว่ามันตรงกับชีวิตจริงเรา

ชอบเพลงนี้เพราะมันตรงกับชีวิตเรา

แต่ว่าจะถูกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
แต่จะเสี่ยงจะเสี่ยงดูค่ะ

เจ้าตัวก็บอกว่าชอบเพลงนี้มาก

แต่ว่าไม่รู้ว่าจะร้องได้ขนาดไหน
เพราะฉะนั้นคุณอีทครับ
ฟังอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทไปแล้วคุณอีท
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไปแล้วคือแผ่นที่สามและแผ่นที่สี่นะครับ

จะเป็นเลขนำโชคให้กับคุณอีทได้หรือไม่

ที่คุณอีทเลือกออกมา
ร้องผิดได้หนึ่งคำ

สำหรับเพลงนี้แต่แค่ ประมาท

เพลงนี้ มีมูลค่าหกหมื่นบาทสำหรับพี่ค่ะ นะครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่นบาทครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีหรือไร
กับคนเคยรัก
กับคนเคยใคร
เธอสิเป็นคนไป
ฉันที่จำใจทน
คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม
เธอถึงได้ทำเป็นคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก
ก่อนเคยปากบน
ว่าขาดฉันสักคน
เธอคงตรอมใจตา
ก้นกระทะยังไม่ทันดำ
เธอก็เปลี่ยนคำฉันงงไม่หาย
นี่หรือคือลิ้นคู่ชาย
พูดดีก็ตอนหวังได้
โหดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรื
มันยุติธรรมกันดีจริงจริง
ถ้าเธอจะฟัง
ถ้าเธอจะทิ้ง
ขอบอกฉันด้วยใจจริง
กอดฉันสักที
ก่อนลา